มาตามความคืบหน้าเหตุสลดที่เกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
ผู้เป็นพ่อเนี่ยตัดสินใจใช้มีดปาดคอภรรยาแล้วก็ลูกจนเสียชีวิตสามศพ
ความจริงก็ปาดคอตัวเองด้วยคงกะให้ตายไปพร้อมกัน

เป็นครอบครัวที่อยู่ในบ้านพักที่เปิดเป็นร้านเกี่ยวกับติดตั้งเครื่องเสียง
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
ตำรวจสนมีนบุรีได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกมีดปาดคอ
รับติดตั้งเครื่องเสียงอยู่ในซอยไม่มีชื่อ
ที่เป็นซอยที่อยู่ระหว่างซอยฮาทายราชสามสิบเอ็ดกับซอยฮาทายราชสามสิบสามถนนฮาทายราช
แขวงบางชันเขตคลองสามวากรุงเทพนะครับ
เมื่อไปตรวจสอบที่เกิดเหตุที่เป็นร้านชั้นเดียวแบ่งเป็นล็อกให้เช่า
นอนรวมกันอยู่บนที่นอนนะครับศพแรกนะฮะคือนางสาวกิ่งแก้วพงไพโรธอายุยี่สิบ
ถูกมีดปาดคอเสียชีวิตในสภาพกอดศพลูกสาวที่ชื่อว่าน้องฟิล์ม
วัยหนึ่งขวบสามเดือนถูกมีดปาดคอเหมือนกัน เสียชีวิตโดยแม่เนี่ย
กอดอยู่นะฮะ ขณะที่ใกล้ใกล้กันนะครับ
ก็มีนายนัทศักดิ์คำเขินอายุสี่สิบหกปีสามีของนางสาวกิ่งแก้ว พ่อของน้องฟิล์ม
อยู่ในสภาพนอนหายใจรวยรินมีบาดแผลถูกมีดปาดคออาการสาหัส
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนใกล้ใกล้กับนายนัทศักดิ์นะครับ
ก็มีลูกสาวอีกคนนึงชื่อว่าน้องใบเฟิร์นอายุห้าขวบถูกปาดคอเสียชีวิตแล้วเช่นกัน
ในที่เกิดเหตุมีมีดทำครัวเปื้อนเลือดยาวหนึ่งฟุตตกอยู่นะครับ
ก็คาดว่าคงเป็นของ นายนัทศักดิ์ที่ก่อเหตุปาดคอทั้งครอบครัวเนี่ยแหละครับ
แต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่เสียชีวิตแค่สาหัสนะครับ
เบื้องต้นสันนิษฐานกันไว้ว่าน่าจะเป็นเรื่องของหนี้สินจากเงินกู้นอกระบบ
คงจะมีความเครียดเกิดขึ้นในครอบครัว นายณัฐศักดิ์จึงตัดสินใจทำแบบนี้
แล้วตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดใกล้จุดเกิดเหตุเนี่ย
พบว่าก่อนเกิดเหตุช่วงค่ำเมื่อวานนี้มีรถกระบะสีดำมาที่บ้านนายนัทศักดิ์นะ
ช่วงเย็นเย็นนะครับแต่ว่าร้านปิดก็เลยเดินทางกลับไป
ก็สอดคล้องกับพยานแวดล้อมที่บอกว่ารถกระบะคันนี้มาบ่อย
มาเก็บเงินกู้นายนัทศักดิ์นั่นแหละ แต่ก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องการข่มขู่อะไรพวกนี้เกิดขึ้นนะ
แต่เพื่อนบ้านก็บอกว่าก็เนี่ยมีคนโทรศัพท์มาบอกไงเพื่อนโทรมาบอกว่าเข้าไปดูหน่อย
บ่นเครียดเรื่องปัญหาหนี้สินกู้เงินมาเป็นหนี้นอกระบบ
เพื่อนบ้านเลยไปดูไงก็เลยเห็นว่าเนี่ยโอ้โหฆ่าคนในครอบครัวแล้วก็ฆ่าตัวตาย
ไม่รู้ว่าเงินต้นอะไรเท่าไหร่อะแต่รู้ว่าต้องจ่ายดอกวันละแปดพันนะ

แต่เนี่ยนายนัทศักดิ์ก็อาการดีขึ้นแล้ว
ก็เลยให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้แล้วว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
แล้วพฤติการการก่อเหตุเป็นยังไงนะคะ
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่บริเวณที่เกิดเหตุนะครับเพื่อไปดูกันหน่อยว่าเออตกลงแล้ว
บนถนนฮาทายราชเป็นซอยไม่มีชื่อฮะแล้วก็ไม่มีเลขที่
เป็นร้านที่แบ่งเป็นล็อกให้เช่านะครับรับแต่งเครื่องเสียงรถยนต์
อะไรพวกเนี้ย ที่บริเวณร้านก็มีแลนสีเขียวมากั้นปิดพื้นที่เอาไว้นะครับ
เมื่อสังเกตดูจากภายนอกเนี่ยมองเข้าไปข้างใน
ในร้านจะมีห้องอยู่สองห้องแล้วก็มีห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง
ห้องที่เกิดเหตุเป็นห้องที่อยู่ตรงกลาง มีประตูปิดมิดชิดนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณภูริพัฒน์บุญนินได้ไปคุยกับ
นายธิรพลเดชชังเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถ

เป็นคนที่เขาไปดูอะเพราะว่ามีเพื่อนผู้ตาย

เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีอาการแปลกเนี่ยนะ
แล้วก็ไปพบว่าอ้าวปาดคอกันเสียชีวิตแล้วก็สาหัสกันอยู่เมื่อวานนี้เนี่ย
คุณภูริพัฒน์บุญนินคุยกับนายธิรพลเจ้าของอู่ซ่อมรถ
เพื่อนข้างร้านของนายนัทหรือว่านายนัทศักดิ์ผู้ก่อเหตุนะฮะ
เขาเป็นคนแรกที่ไปเจอศพ เล่าให้กับเราฟังว่า
เมื่อวานเพื่อนของในนัทโทรศัพท์มาหาเขา ขอให้ช่วยไปดูในนัทที่บ้านให้หน่อยเพราะเกรงว่าจะ
คิดสั้นเนื่องจากตลอดทั้งวัน ทั้งเพื่อนของนายนัท แล้วก็ คนอื่นด้วยพยายามติดต่อแล้วติดต่อไม่ได้เลย
เดี๋ยวเราทำเป็นกราฟิกจำลองให้เห็นภาพนะครับ
นายธิรพลบอกว่าหลังจากได้รับโทรศัพท์ตัวเองก็เข้าไปดูที่ร้านของในนัท
พร้อมกับไปเคาะประตูห้องนอนนะแต่ไม่มีใครตอบรับ
จึงตัดสินใจดันประตูเข้าไป พอเปิดประตูแง้มเข้าไปดู
ก็เห็นว่าทั้งหมดนอนกันอยู่ในห้องแบบผิดปกติ
ที่เห็นศพแรกเลยก็คือภรรยาของในนัท
นอนหันหลังให้กับประตูแล้วก็กอดลูกสาวคนเล็ก
วัยหนึ่งปีสามเดือนเอาไว้กับตัว โอ้โหน่ารันทดมาก
ห่างไปเล็กน้อยในนัทนอนหงายอยู่
ร้องโอดครวนอยู่ตรงบริเวณประตู สภาพคือมีมีดปาดคอนะเลือดแบบสาดเลย
ใกล้กันกับในนัทมีลูกสาวคนโตวัยห้าขวบ ที่ถูกปาดคอเสียชีวิตแล้ว
พอเห็นท่าไม่ดีก็รีบไปตามเพื่อนมาช่วยกันดูแล้วก็เข้าไป
พบว่าเมียกับลูกในนัทเสียชีวิตหมดแล้วส่วนในนัทยังหายใจอยู่
ก็รีบแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบพื้นที่
ก็ออกมา ออกมาปั๊บแล้วก็มาตามลูกน้องสี่คน

ตอนที่เนี่ยก่อนจะเข้าไปอีกรอบเนี่ยโทรหาเพื่อนแกก่อน

ผมก็เข้าไปคราวนี้

ลูกสองคนเมียคนหนึ่งแล้วก็ตัวแกแต่ตัวแกยังนอนหายใจอยู่ฮึบ
อยู่ผมก็ทำอะไรไม่ถูกแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งก่อนหนึ่งก็ประสานงาน
มูลนิธิมูลนิธิร่มไซก็มาก่อนเลย ปั๊บแล้วเขาเข้าไปเขารู้จักกัน
เขาทำมูลนิธิไม่พูดเลย ก็นอนหลับตาเงือบเหมือนจะหมด
ติดแต่เราสังเกตที่ท้องไงว่ายังมีเหมือน ใช่ยังฮึบหายใจอยู่
ใช่ก็เลยโทรแจ้งมูลนิธิก็รีบมา นายธิรพลยังบอกว่า
ไม่คาดคิดว่าในนัทจะก่อเหตุแบบนี้นะครับเพราะโดยปกติแล้วก็เป็นคน
ร่าเริงเฮฮารักครอบครัวเวลาเย็นเย็นเนี่ยจะออกมานั่งกินข้าว
ด้วยกันข้างร้านแต่ในนัทก็มักจะปรับทุกข์กับ
นายธิรพลอยู่เสมอเหมือนกันเรื่องเงินกู้ที่ไปหยิบยืมเข้ามา
ต้องจ่ายดอกเบี้ยวันละแปดพันกว่าบาท โอ้โหจะไปหาจากไหนเนี่ย
ดอกเบี้ยนะวันละแปดพันกว่าบาท ซึ่งนายธีรพลบอกว่าก็ยังไม่รู้ว่า
ไอ้ต้นต่อของที่มาของดอกเบี้ยวันละแปดพันกว่าบาทเนี่ยในนัทไปหยิบยืมเงินใครมา
ทั้งครอบครัวเนี่ยแต่ว่าตัวเองบาดเจ็บสาหัสเนี่ยต้องมาจากปัญหาเรื่องหนี้สิน
เคยได้คุยกันทีนึงเขาบอกว่าเขาต้องจ่ายเงินวันละแปด

อันนี้ผมไม่รู้ครับผม รายละเอียดเราไม่รู้
เขาเครียดหนักไหมช่วงวันสองวัน

ใช่ครับผมยืมเงินผมห้าร้อยผมก็ให้ปกติ
โอนไปโอนไปให้ใครไม่รู้
เขาอยู่โรงพยาบาลแล้วก็อาการดีขึ้นแล้วนะตำรวจก็ไปสอบปากคำถึงโรงพยาบาลเลยค่ะ
ก็พูดได้บางช่วงช่วงไหนที่พูดไม่ถนัดก็เขียนใส่กระดาษ
ผู้ก่อเหตุยอมรับกับตำรวจว่าครอบครัวมีปัญหาเรื่องการเงินแล้วก็หาทางออกไม่ได้
แต่เขาอ้างว่าเขาตกลงกับภรรยานะคะ ว่าจะฆ่าตัวตายกันทั้งครอบครัวเพื่อหนีปัญหา
แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถสอบปากคำเชิงลึกได้เพราะว่ายังเจ็บอยู่
รายละเอียดอื่นทั้งพยานแวดล้อมก็อยู่ระหว่างการสอบสวนส่วน
เรื่องของการกู้เงินนอกระบบเนี่ยค่ะที่ญาติบอกว่าต้องจ่ายดอกเบี้ยวันละ แปดพัน บาทเนี่ย
แน่นอนดอกเบี้ยมันสูงเกินกว่ากฎหมายกำหนดอยู่แล้วตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบเรื่องนี้ให้ด้วย
เดี๋ยวจะเรียกเจ้าหนี้เงินกู้มาสอบสวนด้วยนะคะจะสอบสวนให้ครบทุกประเด็น
คือถ้าสาเหตุมันเกิดจากเรื่องของหนี้นอกระบบจริงเนี่ยอันนี้มันเป็นปัญหานะ
ผู้บังคับการตำรวจนครบานสามก็เลยบอกว่าจะกวาดล้างเลยเรื่องของหนี้นอกระบบเจ้าหนี้
นอกระบบอะไรแบบนี้เดี๋ยวจะมีการดำเนินการให้ถึงที่สุด
จะไม่มีการปกป้องหรือปกปิดข้อมูลอะไร เขาก็บอกว่าอ่า
ตกลงกันแล้วเรื่องมีสาเหตุเกี่ยวกับเรื่องการเงินในครอบครัวมาหาทางออกไม่ได้
ก็เลยตกลงใจว่าเขารักกันไงเขารักภรรยารักลูก หาทางออกไม่ได้
งั้นเราไปอยู่ด้วยกันกันแล้วกันก็คือตกลงว่า จะจะฆ่าตัวตายทั้งครอบครัวนะครับ
ประมาณนี้ แล้วเขาก็รับนี่นี่เป็นคำให้การของเขานะครับ
เขาก็บอกว่าเขาเป็นคนดำเนินการเองทั้งหมดทั้งลูกแล้วก็ภรรยาทั้งตัวเขาเองด้วย
เพียงแต่ได้ข้อมูลโดยรอบมาแล้วยังไม่อยากบอกว่าเป็นเรื่องอะไร
แต่ว่าลูกก็เพิ่งห้าขวบกับหนึ่งขวบสามเดือนเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาอ้างว่าเขาตกลงกับภรรยาอย่างนี้

คงไม่รู้เรื่องหรอกว่าเราจะมาฆ่าตัวตายกันทั้งครอบครัว
ส่วนภรรยาเขาก็พูดไม่ได้แล้วเขาก็ให้การอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหม
แต่ว่าทีนี้มันมีข้อมูลเชิงลึกแบบนี้ค่ะ
คือนายนัทศักดิ์คนก่อเหตุเนี่ยนะ
เหมือนกับว่าเขากินยากล่อมประสาทก่อนนะก่อนก่อเหตุกินไปแปดเม็ด
แล้วก็ลงมือฆ่าภรรยาคือภรรยาก็กินยากล่อมประสาทเหมือนกัน
ภรรยากินไปหกเม็ดก็เลยนอนสลึมสลือหมดสติ
ตัวสามีตัวนายนัทศักดิ์เนี่ยกินไปแปดเม็ด
ก็เลยฆ่าภรรยาจังหวะที่ภรรยากำลังสลึมสลือพอดี
หลังจากกินยาไปแล้วก็ยามันออกฤทธิ์นะคะโอ้โหคาดว่าเป็นแบบนี้
ตามรายงานข่าวเบื้องต้นนะหลังจากนั้นก็ไปฆ่าลูก
ลูกเนี่ยไม่ได้ไปกินยากล่อมประสาทอะไรแต่ลูกอะหลับอยู่ครับ
ฆ่าลูกสองคนคือใช้มีดเล่มเดียวกันเลยแล้วก็ฆ่าตัวตายตาม
แต่เพื่อนบ้านมาเห็นตัวเองก็เลยรอดอาการสาหัสนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าณตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหานะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าต้องดูแลเป็นกรณีพิเศษเลย
กลัวว่าพออาการดีขึ้นฟื้นขึ้นมาอาจจะทำร้ายตัวเอง
เพราะว่าคนในครอบครัวเสียชีวิตไปหมดแล้ว
เดี๋ยวถ้าอาการดีขึ้นต้องอายัดตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะ
ถึงจะมีการแจ้งข้อหาแล้วก็ข้อหาคือข้อหานักเลยนะคะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
ข้อหานี้โทษหนักถึงขั้นประหารชีวิต
ก็มีในนัทคนเดียวนี่แหละที่จะรู้อยู่ในใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าภรรยาก็ไม่สามารถบอกเล่าอะไรได้แล้ว
ลูกก็เด็กเกินไปก็ต้องมาจบชีวิตลงด้วยเรื่องแบบนี้นะครับ
จะตกลงกันหรือไม่ตกลงกันก็ถือว่าเป็นการฆ่าคนตาย
ใช่ แล้วก็ไม่มีใครยืนยันได้นี่นอกจากตัวเองคนเดียวใช่ไหม
ส่วนบรรยากาศที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจวันนี้
ก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ก็มี นางอุดมสมบุตรที่ไปรับศพลูกสาวนะครับ
ที่เป็นลูกเลี้ยงนะครับ แล้วก็หลานสาวทั้งสองคนด้วย
พวงมาลัยนำนมไปให้พร้อมกับบอกว่าชาติหน้าขอให้ได้เกิดมา
เป็นหลานยายอีกมาเป็นลูกเป็นหลานกันอีก
อุดมยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มาจากเรื่องปัญหาหนี้สินในครอบครัว ของในนัทกับภรรยาและลูก
เนื่องจากก่อนเกิดเหตุลูกสาวมาขอยืมเงิน

ก่อนเกิดเหตุ เมื่อวานนี้ยี่สิบห้าเมษายนนะฮะนางอุดมบอกว่ายี่สิบสี่เมษายนเนี่ย
มีเจ้าหนี้มาทวงเงินต้นสองหมื่นบาท ที่ในนัท สามีของลูกสาว
ส่วนค่าดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยก็มาเก็บ หนึ่งพัน บาท ก็ทราบเรื่องนะ
ก็บอกเจ้าหนี้ไปว่าเดี๋ยวจะพยายามช่วยด้วยเหมือนกัน
โดยจะขอยืมเงินจากญาติมาใช้ให้
แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก่อน
อุดมบอกว่า ขออโหสิกรรมให้กับในนัท
แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมในนัทต้องฆ่าลูกฆ่าเมีย
เพราะปัญหาหนี้สินเป็นปัญหาที่ตัวเองก่อขึ้น
ไม่ได้เกี่ยวกับลูกกับเมียเลย
ส่วนที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหนี้ดอกเบี้ยเงินกู้โหดอะไรหรือไม่อย่างไรเนี่ย
ถ้าจะเป็นอย่างนั้นจริงในนัทก็ต้องไปแจ้งความ

คือไม่ใช่หาทางออกด้วยการมาฆ่าลูกฆ่าเมีย
ใช่ ให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ทำไมไม่ทำร้ายตัวเองแต่ทำไมต้องทำเด็กด้วย ถ้าจะทำก็ทำตัวเองตัวเองเป็นคนก่อขึ้นมา แล้วแต่เจ้าหน้าที่ แต่แม่นี่คือโกงมาแล้ว ไม่อยากทำ
ถ้าดวงวิญญาณเขา ขอให้เขาไปสู่ภพ
จะช่วย แล้วแม่จะกลับบ้านนอกไปยืมตังค์มาให้ เขาบอกว่าเขาก็มาลูบหัวทีนี้เราก็นึกว่าเขาใจดีแล้วนึกว่าเขาคิดอย่างนี้แล้ว
และนางสาวกิ่งแก้วพงไพโรธอายุ ยี่สิบห้า ปีภรรยาของในนัทที่ถูกปาดคอเสียชีวิตพร้อมลูกสาวสองคนเนี่ยนะ

อุดมที่เป็นแม่เลี้ยงเนี่ยเล่าให้ฟังเนี่ยโอ้โหชีวิตของเธอเนี่ยมันยิ่งน่าเศร้านะ
อุดมบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นแม่เลี้ยงของนางสาวกิ่งแก้ว
แต่ที่ทำไมรักมากขนาดนี้เพราะว่าเลี้ยงมาตั้งแต่อายุสามเดือน

พ่อกับแม่ที่แท้จริงของนางสาวกิ่งแก้วเนี่ยมาจ้างให้เลี้ยง

หลังจากนั้นพ่อกับแม่จริงของนางสาวกิ่งแก้วเนี่ยทิ้งหนีหายไปเลย

ตัวเองก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กจนโตอะ

ถึงจะไม่ใช่แม่ลูกจริงมันก็กลายเป็นแม่ลูกจริงไปด้วยความผูกพัน
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอยากจะให้พ่อกับแม่ที่แท้จริงของนางสาวกิ่งแก้วได้รู้จริง
เพื่อจะได้มามากราบศพมาดูศพลูกบ้างเพราะว่าในช่วงเวลาที่เขามีชีวิตอยู่พ่อกับแม่จริงเนี่ยไม่เคยมาดูแลเลย

แล้วก็หลังจากนี้นะครับหลังจากรับศพไปแล้วก็จะนำศพลูกกับหลานทั้งสามไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบำเพ็ญเหนือย่านมินบุรีนะครับ
จะสวดศพสามวันแล้วก็จะชามนากิจศพในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะฮะ